ไปที่จังหวัดสมุทรปราการคุณผู้ชมครับไปพบผู้หญิงสูงอายุท่านเสียชีวิต
อยู่ในห้องน้ำของอาคารชุดแต่ว่า
ท่านน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสี่วันแล้วครับ
ไปดูตามร่างกายไม่พบบัตรแผลนะครับ
ซอยวัดศรีวารีน้อยนะครับตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ไปพร้อมกับกู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึง
ห้องเกิดเหตุอยู่ที่อาคารชุด วี สอง ครับชั้นสามในห้องน้ำพบร่างนางสาว
วันดียุวดีนุกูลอายุเจ็ดสิบเก้าปี ท่านนอนหงายนะครับ
ชุดนอนสีน้ำเงินตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบร่องรอยบาดแผล
จากการถูกทำร้ายตามร่างกายคาดว่าท่านเสียชีวิตมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่าสี่วันครับ นางสาวพโลไทยบุญเรืองจิตอาสาที่คอยดูแลท่านอยู่นะฮะ
เล่าบอกว่า ก่อนหน้านี้ตอนเช้าเนี่ยจะไปซื้ออาหารนะครับ
คือธรรมดาทำแบบนี้ทุกวัน ซื้ออาหารไปให้ผู้ตาย
สามวันก่อนไม่ได้ไปเพราะว่าเธอไม่สบายครับคุณผู้ชม
กระทั่งพอเช้าวันนี้อาการเธอเริ่มดีขึ้นแล้วก็เอาอาหารไปให้เหมือนทุกครั้ง อืม
ไปเรียกอยู่เอ๊ะทำไมไม่เปิดประตู แล้วมันเอะใจตรงไหนรู้ไหมครับ
เคาะประตูอยู่ไปเรียกอยู่แต่กลิ่นอะไรนะเหม็นจังเลย
ก็ใช้กุญแจสำรองจะไขประตูเข้าไป อ้าวกุญแจสำรองทำไมไขไม่ได้เหรอ
ไขไม่ได้ครับพอดีมันมีโต๊ะบังประตูเอาไว้อยู่ด้านใน อ้าว
ต้องเรียกตำรวจสิครับคราวนี้ ต้องเรียกตำรวจให้มาตรวจสอบ ค่ะ
นายอนุชิตน้องชายของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่าพี่สาวเนี่ยอยู่คนเดียว
แล้วมีโรคประจำตัว ก็คือโรคความดันโลหิต อื มค่ะ
จากนั้นตำรวจก็ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลรามาบางพลีครับ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่ง
แต่เบื้องต้นสันนิษฐานว่าสาเหตุอาจเกิดจากโรคประจำตัวกำเริบครับ
โอ้โหผู้สูงอายุแล้วอยู่คนเดียวด้วยนะฮะมีโรคประจำตัวด้วย
คนส่งอาหารก็ไม่ได้มาหลายวันด้วยมันเป็นจังหวะจริงๆนะคะ